เราเปลี่ยนอารมณ์หน่อยคุณผู้ชมมาดูข่าวที่เราเห็นแล้ว
หัวใจมันพองโตเหลือเกินความมีน้ำใจของคนบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ
แต่พอได้เห็นเนี่ยมันแบบอยากชื่นชมอยากชื่นชม
ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ขออภัยหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถตู้
เห็นแล้วว่าแม่ลูกขี่รถกันมาแล้วลูกทำอุปกรณ์การเรียนการสอนของเด็กตกที่ถนน
แต่แม่จอดไม่ได้นู่นต้องไปจอดไกล
แม่ทำไงดีมันกลางถนนแม่แม่ลงไม่ได้แม่จอดไม่ได้ลูก
เดี๋ยวไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้าก่อนไปจอดเดี๋ยวค่อยเดินกลับมาเก็บนะ
แล้วมันกลางสี่แยกพอดีอะ อันตราย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีภาพบุคคลบุคคลหนึ่งเขาลงมาจากรถตู้ครับ
นะฮะแล้วนี่เห็นไหมนี่ลงมาแล้วเดินมาเลย
มาช่วยเก็บเออนี่ดูสิ
ผู้ชายคนนี้เป็นนุ่มเทศบาลตำบลทรัพย์สมทอดของเพชรบูรณ์
เราอยากชื่นชมที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป
นี่ฮะเออดีจังเลยครับ
ภาพนี้เกิดขึ้นกลางสี่แยกไฟแดงทรัพย์สมอที่บึงสามพันเพชรบูรณ์ครับ

ภาพนี้ผู้ชายคนนี้วิ่งออกไปเก็บอุปกรณ์การเรียน
มีหนังสือสมุดคือสมุดการบ้านของเด็กคนเมื่อกี้ครับ
ปากกาดินสอน้องทำหล่นเอาไว้เห็นไหมเนี่ย
แล้วก็เดินเอาไปให้แม่ของเด็กที่รออยู่อีกฝั่งนึงครับ
ต่อมาผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านนทนนท
ซึ่งเขาบอกว่าเขาจอดรถติดไฟแดงอยู่พอดี
เขาก็ถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
แล้วก็ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
คนบึงสามพันทรัพย์สมทอดที่เพชรบูรณ์
ระบุว่าขอชื่นชมน้ำใจพี่เจ้าหน้าที่เทศบาลทรัพย์สม
จากป้ายรถตู้ที่วิ่งเก็บอุปกรณ์การเรียน
ให้กับน้องที่หล่นกลางสี่แยกไฟแดง

หมายถึงว่าไอ้รถตู้ที่เขาลงมาจากรถคันนั้น
มันมีป้ายเขียนว่าเทศบาลทรัพย์สมทอดนะ
ก็เลยคิดว่านุ่มคนนี้มาจากเทศบาลทรัพย์สมทอดนี่แหละครับ
ชาวเน็ตเองก็ไปร่วมชื่นชมกันจำนวนมากทีเดียวนี่เห็นไหม
คนแบบนี้มีน้ำใจอะไรแบบนี้เขาก็ชื่นชมกันไป
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังผู้ชายคนนี้ครับ
จนกระทั่งทราบชื่อแล้วได้ไปคุยกันกับ
เป็นพนักงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลทรัพย์สมอทอดจริงจริงครับเขาเล่าบอกว่าตอนนั้นน่ะ
กลับจากการไปเยี่ยมบ้านผู้ยากไร้แล้วอยู่ในรถตู้ที่กำลังติดไฟแดงอยู่
เห็นแล้วว่ามีแม่ขี่รถมาลูกซ้อนท้ายกำลังจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
จังหวะนั้นอุปกรณ์การเรียนของน้องมันหล่นเพราะกระเป๋ามันเปิดเต็มถนนไปหมด
แม่เองพยายามจะจอดรถไปเก็บของแต่รถมันเยอะกลางสี่แยกก็ต้องไปจอดอีกฝั่งหนึ่ง
เขาเห็นเขาก็เลยอะ ไม่เป็นไรแม่ยังข้ามมาไม่ได้ตัดสินใจลงจากรถวิ่งไปเก็บของให้ละกัน
แล้วก็เดินไปส่งคืนให้กับแม่ลูกอีกฝั่งหนึ่งเขาเองก็ดีใจที่ได้ช่วยแม่ลูก
ถึงแม้เป็นเรื่องเล็กก็ตามนะฮะแล้วคนเองก็ชื่นชมเขา
คือเขาทำเขาไม่ได้หวังให้คนชื่นชมนะแต่มีคนเห็นก็เลยฝากชื่นชมมา
เราก็ชื่นชมต่อแบบเสียงดังแบบนี้แล้วกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าช่วยกันมีน้ำใจกันสังคมเราจะน่าอยู่แบบนี้อีกมากทีเดียว